ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรา คนร้ายที่แต่งกายมิดชิด
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าไอ้มิดชิดมันเป็นแบบนี้
เข้าไปงัดร้านชาบูครับขโมยเงินไปได้สองหมื่นกว่าบาท
นี่ฮะมิดชิดไหม เหมือนคุมโปรงเลยนะคะ
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยครับคุณผู้ชม อืม
เนี่ยฮะเข้ามานะครับอำพรางตัวด้วยเสื้อกันฝนนะ
เสื้อกันฝนคลุมตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเข้าไปหยิบกุญแจแล้วเปิดตู้
ขโมยเหรียญนะครับได้ไปตั้งสองหมื่นกว่าบาท
แล้วเอาแท็บเล็ตอีกเครื่องไปด้วยแล้วก็หนีไป
เหตุเกิดเมื่อวานนี้นะครับตอนตีห้าที่ร้านชาบูแห่งหนึ่งนะครับ
ริมถนนจรัญญานนท์ตะบนบางวัวอำเภอบางปะกง
คุณศรีสุดาเจ้าของร้านเนี่ยเล่าบอกว่าร้านเนี่ย
เปิดมาสี่ปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย
คนร้ายรายนี้เนี่ยรู้จริงรู้อะไรจ๊ะ รู้มุมกล้อง
ยังไงฮะคือรู้ด้วยว่าเงินเก็บที่ไหน
นอกจากรู้มุมกล้องแล้วรู้ด้วยว่ากุญแจอยู่ตรงไหน
นี่ไม่มีลักษณะการค้นหาเลยนะคะ นะครับไปตรงจุดไปตรงจุด
คาดว่าจะเป็นอดีตลูกจ้าง เป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกไล่ออกไปก่อนหน้านี้อืม
นะครับคุณผู้ชมในร้านนี้มีกล้องสิบหกตัวมีทุกมุม
คนร้ายรู้มีกล้องเยอะก็เลยพยายามปิดบังใบหน้าอำพลางตัวให้มากที่สุด
แต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักกันเห็นแค่นี้จำได้นะ อ่านี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะหากใครมีเบาะแสพี่ศรีสุดาบอกว่า
ถ้ามีเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมได้นะครับเอาไปเลย ห้าพัน บาทครับ